เหตุการณ์ยุคนี้สมัยนี้คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ

เอาดูผู้หญิงคนนี้ให้ดีว่าเธอทำอะไร

เรียบร้อยเลยครับคือเข้าชุดกันด้วยครับ

มุมนี้คือเอากางเกงออกมาออกมาจากไม้แขวนเสื้อที่ราวก่อน ค่ะ
ได้กางเกงเสร็จปั๊บม้วนม้วนม้วนม้วน
ใส่ถุงถุงที่ห้อยที่ข้อมือเนี่ยนะฮะ

ก็เลยเอาเปลี่ยนถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวภาพอีกมุมหนึ่ง
จังหวะนี้ก็จะเห็นอ่าเมื่อกี้เอากางเกงไปแล้วเหลือเสื้อ

ก่อนที่จะถอดมาจากไม้แขวนแล้วก็ม้วนใส่ถุงเหมือนกันครับ
ครบเลยครับเสื้อและกางเกงครับคืออยากได้
แต่ว่าเธอลืมไปหรือเปล่าว่ายังไม่ได้เอาไปจ่ายเงิน

แล้ววงจรปิดคือจับภาพได้ชัดมาก
คือเห็นชัดทุกรูขุมขนนะฮะคือต่อให้จะอยู่ไกลก็ตามเนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในห้างแห่งหนึ่งย่านรังสิตปฐุมธานีครับ
เมื่อ สิบห้า พฤศจิกายน ตอนนี้อยู่ระหว่างการตามตัวผู้หญิงคน
ในภาพวงจรปิดนะครับคือไม่รู้ว่าทำไมถึงตัดสินใจทำแบบนี้
จริงแล้วเนี่ยเหมือนเธอจะรู้นะว่ามีกล้อง
มันมีบางจังหวะที่เหมือนกับหันมาสบตากับกล้อง
แต่เธอไม่หยุดครับ ยังคงเดินหน้าที่จะเลือกขโมยต่อ
ไม่ได้เลือกซื้อนะเพราะถ้าซื้อต้องเอาไปจ่ายเงินเนาะ
เลือกขโมยต่อครับทั้งกางเกงและเสื้อครบชุดเลยครับ
โอ้โ ฮหลายตังค์ อยู่นะมัน พันสามร้อยแปดสิบอะ
พันสี่นะครับยุคนี้สมัยนี้เงินหายากด้วยนะครับ
ร้านยังไม่ได้ไปแจ้งความแต่ อีกไม่นานแจ้งแน่
ต้องเอาผิดครับแม้ว่าของที่ถูกขโมยไปราคามันจะแค่หลักพัน
แต่สิ่งที่คุณทำมันมีความผิดไง
พร้อมทั้งอยากจะฝากเตือนร้านค้าต่างพ่อค้าแม่ขาย
ให้ระมัดระวัง คอมเมนต์ล่ะครับว่ายังไง

นี่ฮะจับได้หรือยังส่วนใหญ่มาถามเลย
นี่แหมแรงมากทำแบบนี้
ใดก็คือกล้องเนี่ยมันชัดมาก
ได้แต่กางเกงไม่ได้เสื้อเดี๋ยวมันไม่เข้าชุด

มันได้เหรอครับเนี่ยอยากได้แต่ไม่ซื้อ
เน้นขโมยอันนี้ไม่สมควรอย่างยิ่ง
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมรายงานให้ทราบต่อไปในเรื่องนี้นะครับ